สมาคมสมาพันธ์ศิลปะการต่อสู้ผสมผสานประเทศไทย
ที่ประเทศบาเลนระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้
ประกอบไปด้วยรุ่งโรธโภษีนะครับในรุ่น ห้าสิบสองจุดสอง ถึง ห้าสิบหกจุดเจ็ด กิโลกรัม
ปราศบัวพารุ่น หกสิบเอ็ดจุดสอง ถึง หกสิบห้าจุดแปด กิโลกรัม
ปกป้องมาลาเพชรนะครับรุ่น หกสิบห้าจุดแปด ถึง เจ็ดสิบจุดสาม กิโลกรัม
และประสิทธิ์สุภโรดิลกระดับเยาวชนนะครับรุ่น ห้าสิบหกจุดเจ็ด ถึง หกสิบเอ็ดจุดสอง กิโลกรัม
ซึ่งครั้งนี้ไทยส่งเพิ่มจาก หนึ่ง เป็น สี่ คน
เตรียมตัวดีกว่าปีก่อนนะครับและคาดว่าจะมีเหรียญติดมือกลับมา